เชิญชวนทุกคนนะคะมาเชียร์ทีมชาติไทย

อย่าพลาดชมกันนะคะ ร่วมจารึกประวัติศาสตร์กับบทพิสูจน์ครั้งใหม่
ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบสี่ ทีมชาติไทยรับแข่งกับทีมชาติชั้นนำระดับเอเชีย
วันที่ สาม และ ห้า มิถุนายนนี้ ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน
จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
บัตรราคา หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย และ ห้าร้อย บาท
พิเศษซื้อบัตรเหมาสองวันรับส่วนลดทันทีห้าสิบบาท
เชียร์ทีมชาติไทย เปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง